เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับ ก็เดินทางจากโรงแรมที่พักจากเมืองอาลาบังมายังเมืองปีนังใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีครับ
เบื้องต้นครับได้ทำการศึกษาคู่แข่งมาบ้างแล้วแต่ทั้งนี้ต้องปรับการเล่นอีกครั้งหนึ่งในสนามจริงนะครับ

แล้วสนามก็รู้สึกว่าโอเคก็โล่งๆ

หลายๆคนก็ก็ปรับตัวได้ดีขึ้นนะฮะตอนนี้ครับ
วันนี้เรามาซ้อมเราก็ได้ปรับสภาพสนามแสงไฟอะไรต่าง
ก็ดู น้องทุกคนก็ดูฟื้นจากการเดินทางเมื่อวานมา

แล้วก็ ก็มีรถติดบ้างเหมือนกรุงเทพเลยเหมือนกันเลยค่ะ
จะประเดิมสนามรอบแบ่งกลุ่มเกมแรก

เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาของไทย
ย้ำกันหน่อยไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดการแข่งขันรายการนี้ครับ